ชาวบ้านเขาบอกทนไม่ไหวจริง

ออกมาออกมาโดนจับในที่สุดนะฮะ

คนนี้ก่อนละกันคนนี้เนี่ยวิ่งไปแล้วเหนื่อย

หนีแลนหนีและเหนื่อยเอง เหนื่อย

เขาก็กลับมาจริงเพราะเขาคิดว่าตัวเองไปไม่พ้นจริง

ส่วนคุณป้าอีกท่านหนึ่งที่ไปหลบอยู่ในห้องน้ำค่ะ

ในนั้นน่ะไปหลบเหตุผล

หน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะไปกันกว่ายี่สิบนายนะคะ

กำลังแทงต่ำแทงสูงกันสนุกสนานเลย
เจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นแสดงตัวค่ะ

วิ่งกระเจิดกระเจิงลงทุ่งนา
หลบในห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่จับกันแทบหมดแรงค่ะ
เหตุการณ์นี้รวบตัวนักพนันได้สิบสี่คน
ชายแปดหญิงหกของกลางครบค่ะ
อุปกรณ์ไฮโลเงินสดสามร้อย
นำทั้งหมดทั้งคนทั้งของกลางเนี่ย
ส่งตำรวจสพเชียงขวัญดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ข้อหาค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นการพนันนะคะ
รวมถึงอีกหนึ่งข้อหาเกี่ยวข้องกับพรกรฉุกเฉิน
อย่าลืมนะคะช่วงนี้ค่ะห้ามชุมนุมกันนะคะ
ทำกิจกรรมมั่วสุมใดก็ตามนะคะ